อย่างปัจจุบันนี้ในโซเชียลตอนนี้มีการใช้โซเชียลในการค้าประเวณีค่ะ
อะไรอย่างนี้ทางทางหน่วยงานมีการตรวจสอบยังไงอะคะ
แต่หลายๆครั้งเนี่ยเราสุ่มดูในโซเชียลมีเดียเราก็เจอนะครับ

ในจังหวัดหนึ่งก็คือไม่ใช่ค้าประเวณี
แต่ว่าถูกนำมาล่วงละเมิดทางเพศ

แล้วเขาก็เอาไปลงช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็เก็บเงิน
ใครก็แล้วแต่เนี่ยเอาเด็กมาค้าประเวณีเนี่ยต้องโดนข้อหาค้ามนุษย์

ผู้ที่จัดหาก็คือโดนเป็นธุระจัดหา
เจ้าสำนักเนี่ยเป็นเจ้าของสถานการค้าประเวณี

โดนจำคุกเป็นสิบปีนั่นแหละ
จะผิดก็แค่ข้อหาเดียวก็คือมั่วสุมในสถานการค้าพวกนี้
ซึ่งเป็นโทษปรับแค่นั้นค้ามนุษย์นี่หนักครับ เกินสิบปีครับ ค่ะ

สิบห้า ปีขึ้น บางเคสโดนจำคุกเป็นร้อยปีนะครับ สูงสุดคือ สองร้อยกว่าปีที่ศาลพิพากษา
เวลาคนที่จะมอง sex worker หรือมองคนขายบริการอย่างพวกเรานี่เนาะ
ก็จะมองในเชิงอะในเชิงกฎหมายพวกพี่พวกพี่เป็นคนผิดกฎหมาย
ในเชิงสังคมพี่คือปัญหาของสังคม
ในเชิงศาสนาพี่คือคนบาป
เพราะฉะนั้นในในไม่ว่าจะเชิงไหนพี่ไม่มีมุมบวกในชีวิตพวกพี่เลย

ไม่ใช่แค่มานอนแล้วจบ
แต่คุณจะดีลกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางได้อย่างไร
ที่เราเรียกตัวเองว่าคนขายบริการเนี่ย
หรือคนในสังคมจะเรียกเราว่าโสเภณีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ถ้าวันหนึ่งคุณมานั่งกับลูกค้าที่แบบงี่เง่ามากๆ คุณจะดีลกับมันอย่างไร
แล้วคุณจะดีลกับสถานการณ์ที่ไปเจอซึ่งหน้าอย่างไร
เอาง่ายๆนะปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คนมองข้ามไปเนี่ย
ที่เรานั่งอยู่กับลูกค้าที่แบบโอ้โหกลิ่นตัวยังกับแบบอะไรเนี่ย
แต่คุณจะทำให้เราเป็นมืออาชีพที่จะไม่ทำท่ารังเกียจเขาเนี่ย

หรือลูกค้าที่มาพร้อมกับปัญหา มาถึงเล่าเล่าเล่าแต่ปัญหาชีวิตเขาเนี่ย
เราจะเป็นผู้ฟังที่ดีทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้อย่างไร
ผู้ชายบางคนมีลูกมีเมียนะแต่เบื่อเมียเบื่อลูกที่บ้านเนี่ย

คุณมาทำงานคุณคุยกับคนลูกค้าคนนี้อยู่ในร้าน

นั่นคือความท้าทายที่คุณต้องเตรียมตัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เพราะคุณไม่รู้เลยว่าที่คุณกำลังจะไปคุณจะไปเจออะไร
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องดิวกับมันให้ได้
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปคุยกับน้องผู้หญิงมา
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยกล้องเต็มแบบนี้เลย

ถ้าไม่ยอมก็ถูกตีอย่างนี้
ณตอนนั้นมันเราต้องการเอาตัวรอดปลอดภัยไว้ก่อน
ก็ต้องยอมที่จะซึ่งไม่รู้อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เราอาจจะไปเป็นดาราหนังเอ็กซ์ที่ถูกประจานในอนาคตต่อไปก็ได้
แต่เราณตอนนี้ตัวเราต้องเซฟก่อน
บางคนก็ยินยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์ไปด้วยการเป็นนางเอกหนังโป๊ไปโดยที่ไม่ได้เต็มใจ
แต่เพื่อนพี่บางคนที่ไปเนาะไม่ยอมก็ถูกตีจนสลบก็มี
หรือบางคนก็ไปปุ๊บโซ่แส้กุญแจมือเพียบอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยอยู่บนเตียงเงี้ยเราก็ไม่รู้ค่ะ
บางคนเจอไปลูกมามาร้านหนึ่งคนไปเจอโรงแรมอีกสี่คนอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าตอนที่เราออกจากบาร์เราพร้อมที่จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้

เพื่อนพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ เป็นคนขายบริการแล้วลูกค้าออฟไปที่โรงแรม
ลูกค้าต่างชาติเนาะเอาไปที่โรงแรม เราไปเจอลูกค้าซาดิสอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ไปเปิดน้ำร้อนๆใส่อ่างไว้แล้วจับเพื่อนเราไปโยนลงลุกขึ้นมาตัวแดงเลยเนี่ย
เราไปแจ้งความ พอเราไปแจ้งความตำรวจก็ซักประวัติไปไปมามานู่นนี่นั่น
สิ่งที่เราถูกกระทำนะตอนนั้นตำรวจไม่ได้ให้ความสำคัญเลย
ตำรวจมาให้ความสำคัญกับที่คุณขายบริการ คุณผิดกฎหมาย
เท่ากับเหมือนว่าเดินไปโรงพักเพื่อไปแจ้งความจับตัวเองเสียค่าปรับห้าร้อยบาทแล้วกลับบ้าน
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ค่ะที่มัน ไม่รู้มันไม่รู้จะสื่อให้สังคม มองมาอยู่ข้างเราได้ยังไงอะ
เพราะก็มันทุกคนตัดสินเราไปแล้วว่าก็เรื่องก็คุณเลือกที่จะแสหาเรื่องแบบนี้เอง
ก็ไม่อยากถูกทำแบบนี้ก็อย่าไปขายบริการสิ
ทุกคนก็จะมองแบบนี้ค่ะเพราะ ฉะนั้น มันก็ทำให้พวกเราเวลา เจออะไรเนี่ย อะไร ให้ ได้ มาก
การที่จะไปแจ้งความหรือไปทำแบบอะไรแบบนี้ให้มันเป็นเคสที่ให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยน้อยมาก
Sex worker ไม่ใช่ไปนอนแบขาให้เขาแล้วจบมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
มันองค์ประกอบอีกเยอะมาก ถามว่าเงินเยอะไหมไม่ใช่ทุกคนที่ได้เงินเยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งตอนนี้คู่แข่งทางการตลาดมันเยอะ
ราคาก็ต้องลดลูกค้าก็หาได้ยาก มี sex worker ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จแล้วได้ลูกค้ารับเลี้ยงและดูแล
พี่ทำให้คนหลายๆคนมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันเนี่ยก็เยอะมาก
เอาแหละสังคมมองเราว่าขายบริการไปโฟกัสที่ครึ่งชั่วโมงที่อยู่บนเตียง
ตอนที่เรามีเซ็กเรากัน แต่ในระหว่างที่เรานั่งคุยกันอยู่ในบาร์ สี่ห้า ชั่วโมงก่อนออกจากบาร์ไป และหลังจากมีเซ็กไปกินข้าวด้วยกันต่ออีกนิดหน่อย เวลาพวกนั้นคืองานบริการล้วนๆเลยค่ะ คนไม่มองตรงนั้นเลยค่ะ ไม่มองเลยว่านั่นคืองานบริการ
ประมาณ เก้าสิบห้า เก้าแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นที่เป็นการบริการอะไม่มีใครสนใจ
คนมาโฟกัสตอนที่คุณอยู่บนเตียงและกัน แล้วก็มาตีตาให้ร้ายตรงนั้นมากกว่า
ถามว่าถ้ามีกฎหมายคุ้มครองพวกเราแล้ว คนจะเข้ามาขายบริการมากขึ้นไหม
เอาให้ตายทุกวันนี้ผิดกฎหมายยังมีคนเข้ามาครับ แต่การถูกกฎหมาย คนที่มันจะไม่เข้ามา
มันก็ไม่เข้าอยู่ดีอะ คนที่ไม่อยากขายบริการก็ไม่ขายบริการ
เพราะฉะนั้นพี่มองที่เป็นปัจเจกบุคคลเลยนะว่าถ้าฉันอยากทำฉันก็จะทำ
ฉันไม่อยากทำ ถูกผิดกฎหมายฉันก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นพี่กฎพี่คิดว่ากฎหมายไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ
ที่จะทำให้คนไหลเข้ามาสู่อาชีพนี้เนาะเอาง่ายๆนะพี่ถามว่าคนที่เป็นนักข่าวอยู่ดีๆอย่างพวกหนูเนี่ย
พอเกิดจะถูกกฎหมายปุ๊บโอ๊ยไปขายบริการดีกว่าไม่เป็นนักข่าวไหมก็ไม่อะ
คนที่เป็นครูอยู่ดีๆโอ้ยถูกกฎหมายแล้วเลิกอาชีพครูมาทำไหมก็ไม่ค่ะ
แต่คนที่เขาต้องการทางเลือกที่ดีขึ้น แม้มันผิดกฎหมายอยู่ ถ้ามองว่าทางนี้คือทางเลือกเขาก็มาถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าคนที่ขายบริการเมื่อถูกกฎหมายแล้วจะเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่า

แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนที่จะตัดกินใจเข้ามามากขึ้นไหมพี่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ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
ทำบุญเพื่อจะมาส่งบุญให้กับตัวเองได้
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างกำลังใจสร้างขวัญกำลังใจในเชิงความเชื่อของเรานะว่า เรามีเงินบาปเราเอาเงินบาปไปทำบุญเพื่อสร้างบุญให้กับเรา
อย่างน้อยคือชดเชยความรู้สึกบาปในใจฮะว่าเราได้ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมบ้าง
เพราะไหนๆเราก็อยู่มุมมืดหามาโดยตลอดละในอาชีพ ลองหาความสว่างเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองในใจด้วย
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราเองก็ต้องมีที่จะช่วยกันด้วยในเรื่องนี้